เอาล่ะได้เวลาที่เราจะต้องตามต่อกันเรื่องของความเชื่อกันซะแล้วนะฮะ
เพราะวันนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ดังนั้นเราพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวแปลกหลายพื้นที่กันดีไหม
อยากไปหรือยังฮะ จดทันไหมฮะ อยากไปสิคะ
ดิฉันต้องแคปหน้าจอรอแล้วล่ะเนี่ย
เอาล่ะเราไปที่นี่กันก่อนเลยนะครับที่จังหวัดเลย
บรรดาพุทธศาสนิกชนศิษยานุสิต
เข้าร่วมพิธีส่งน้ำสรีระหลวงปู่อร่ามชินวังโส
พระเถระสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่ละสังขาร
สิริอายุเก้าสิบสองปีแปดเดือนห้าสิบพันศา
ที่วัดถ้ำแกรบที่ตำบลศรีสองลักษณ์อำเภอเมืองจังหวัดเลยเนี่ยนะครับ
หลวงปู่อาบรามชินวังโส
ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี สองพัน
ท่านได้ออกบวชในวัย สี่สิบแปด ปีที่วัดศรีอภัยวันเมื่อปี สองพันห้า
ท่านชอบความสงบรักสันโดษ
ปฏิบัติเคร่งครัดในพระธรรมวินัย
ยึดถือแนวปฏิบัติของหลวงปู่มั่น

แล้วก็เป็นที่เลื่อมใสของชาวเลยนะครับ
แล้วก็ศิษยานุสิตเขาก็เศร้าใจนะ

คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปที่กำแพงเพชรกันบ้างนะคะ
ที่วัดโค้งวิไลอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
เขาจัดงานประจำปีปิดทองไหว้พระหลวงพ่อเกษร

ยกช่อฟ้าสาราธรรมสังเวศหลวงพ่อเกศรนะคะ

หลวงพ่อเกษรเขาบอกว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ประจำหมู่บ้านโค้งวิไลมาเกือบร้อยปี
สมัยนั้นชาวบ้านเขารวบรวมเอาเครื่องทองเหลืองมาร่วมกัน
แล้วหล่อเป็นหลวงพ่อเกษรนี่แหละค่ะ
เพื่อไว้เป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจจากรุ่นสู่รุ่น
ชาวบ้านเขามักจะมาบนบานสารกล่าวกัน
เกี่ยวกับการสอบเข้าราชการทั้งครูทหารตำรวจ
ส่วนใหญ่มาบนแล้วก็จะได้สมปรารถนา
แต่ถ้าใครมาขอเรื่องเกณฑ์ทหารจะผิดหวังนะคะ
รายไหนรายนั้นมาขอจะได้ใบแดงตลอดค่ะ
เพราะว่าหลวงพ่ออยากให้รับราชการ
มาขอบอกว่าขอให้ลูกจับใบดำนะไม่ต้องเป็นทหารนะ
หลวงพ่อบอกไม่ให้หรอกเอาใบแดงไปนะเอง ไม่ไม่

ส่วนเรื่องโชคลาภก็มีคนสมหวังตลอดเหมือนกันนะคะ
ใครอยากไปร่วมงานบุญประจำปีนี้ก็ไปกันได้ค่ะ
งานมีจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะสองกุมภาพันธ์ ครับ
ต่อกันที่วัดสว่างอารมณ์ที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เมื่อคืนที่ผ่านมาเขาเรียกว่าคืนสุขดิบ

ทีนี้ค่ะอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสวัดเนี่ยก็มีการทำพิธีพิธีแบบนี้
เรียกว่าเปิดขุมทรัพย์รับโชคพระเงินพระทอง
ก็ทำกันตลอดนี่แหละค่ะแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ก็มีคณะมังกรคณะสิงโตสิทธิ์หลวงพ่อแป๊ะ
เข้ากราบอาจารย์แป๊ะแล้วก็เชิดสิงโตเชิดมังกรยาวสี่สิบเมตรปีนเสา
มังกรปีนเสาแล้วก็พ่นไฟที่หน้าโบสถ์ก่อนพิธี
ส่วนพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชคขยับเวลา
ปกติจะมีการทำพิธีกันตอนทุ่มหนึ่ง
เมื่อคืนขยับเป็นสองทุ่ม
แล้วก็ประกอบพิธีอยู่สองชั่วโมงค่ะไปเสร็จตอนประมาณสี่ทุ่ม
หลังจากนั้นสาธุชนที่เข้าร่วมพิธี
พอได้มาเป็นเลขอะไรปั๊บก็จะเอาเลขท้ายของแบงค์ยี่สิบ
เสี่ยงโชคกันต่อไปนะคะ

ส่วนที่เกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีคึกคัก
นักท่องเที่ยวมากราบไหว้ขอพรพ่อปู่แม่ย่านะครับ
เมื่อกราบไหว้แล้วก็พากันไปส่องโคนต้นมะเดือยักษ์
มองหาตัวเลขกันแล้วก็ไปส่องที่น้ำมนต์
ไปส่องที่จุดต่างหลายจุดเลย
ขณะเดียวกันนะฮะยอดบริจาคเงินปากนาคหลายคนอยากรู้ยอดนะครับ
แล้วก็ยอดเงินบริจาคหลักที่คณะกรรมการนับกันในแต่ละวัน

เมื่อวานนี้เงินปากนาคได้อยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าสิบสี่ บาท
และเงินบริจาคหลักนะฮะก็ได้ แปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ
นี่บอกตัวเลขกันตรงตัวเลขเงินบริจาคนะ

ค่ะไปที่ศาลแม่สร้อยทิพย์แม่ศรีสุวรรณ
ที่ตำบลสาราแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองบ้าง
บรรดาเซียนตัวเลขก็มากราบไหว้ขอโชคขอลาบกันโค้งสุดท้ายนี้นะคะ
แล้วก็มีการเขย่าเซียมซีนำเลขไปเสี่ยงโชคกันด้วย
แม่สร้อยทิพย์แม่ศรีสุวรรณเนี่ยสิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนท่อนเดียวกัน
สูงประมาณหกสิบเซนติเมตรเป็นมันเงางามเลยนะคะท่อนตะเคียนนี้
มีชาวบ้านไปซื้อมาเป็นโต๊ะนั่งแล้วอาเจียนเป็นเลือดจนเสียชีวิต

ญาติก็เลยนำมาไว้ที่ศาลนี้
ต่อมาเนี่ยมีผู้โชคดีถูกรางวัลก็เลยนำรูปเหมือนเป็นหญิงสาวสวยงาม
มาเอาไว้เนี่ยเป็นตัวแทนของแม่สร้อยทิพย์และแม่ศรีสุวรรณนะคะ
จากนี้ที่นี่ยังมีกุมารทองขนาดเท่าเด็กจริง
ยืนประกบอยู่ที่ศาลนี้ด้วยนะคะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปต่อกันหน่อยค่ะจากอ่างทองเราไปกันที่กาลสิน
กาลสินเนี่ยไปที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตที่บ้านโนนสามัคคี
ก็มีชาวบ้านมาจุดทูปกราบไหว้ขอพร
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
รวมถึงปู่ใหญ่ประจำตำหนักแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ

ฉันแทบไม่ได้ดูสคริปต์ข่าวเลยค่ะดูแต่หน้าจอ
นี่ค่ะใต้ต้นมะขามพญานาคร้อยปี
เขาร่ำลือกันว่าให้โชคอย่างต่อเนื่อง
คนที่ถูกรางวัลก็จะเอาพวกของเล่นน้ำแดงมาถวาย
โรยแป้งรูปก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคุณผู้ชม

นะครับไปดูอีกที่หนึ่งครับ
ที่วัดอุทุมพระรารามหรือว่าวัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็โอ้โหคนไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
แล้วก็พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีแห่งเมืองสุพรรณนะครับ
กระซิบขอพรจากข้างหูของพ่อขุนช้างเลย
จากนั้นก็ไปสอดส่องดูตามจุดต่าง
แล้วแต่จินตนาการของใครจะเห็นว่าเป็นเลขอะไรนะครับ
แล้วก็เมื่อมาแล้วต้องเขย่าเซียมซียักษ

แล้วก็เนื่องในเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์
ทางวัดก็นำเซียมซียักษ์สีชมพูมาตั้งไว้ให้เขย่ากันด้วย
หากคู่รักคู่ไหนเขย่าเซียมซีสีชมพูได้เลข
หนึ่ง สี่ ได้รับ ของขวัญพิเศษ ค่ะ โอ้ยยักษ์

ไม่มีคู่รักไปเขย่าสีชมพูเหรอแน่ คุณพี่

เขย่าต้องได้หนึ่งสี่เลขวันวาเลนไทย

ถ้าได้๑๔ก็จะได้รับแจกวัตถุมงคล
เป็นพ่อขุนช้างสีชมพูเป็นของขวัญ
ส่วนเมื่อกี้ได้เป็นเลขอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นนะฮะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปที่วัดสว่างอารมณ์

เขาบอกว่านอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดที่มีมากมาย
คือล่าสุดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหม่มาเพิ่ม

คือหุ่นปั้นเหล่ากงยี่กอฮงเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
การพนันและความร่ำรวยค่ะ อะไรฮะ
เป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิป่อเต็กตึงด้วยนะคะ
ทายาทรุ่นที่สามเขาเป็นคนนำเอาหุ่นปั้นเนี่ย
ชุดเจ้าสัวจีนแล้วก็มาถวายค่ะ
ซึ่งอาจารย์แป๊ะเขาก็นำเอาคล่องใส่ปลามาตั้งไว้หน้าหุ่นนี่นี่ไง

สาธุชนได้ตั้งจิตอธิษฐานเขย่าคล่อง
แล้วล้วงตัวเลขในห้องเป็นเลขแห่งโชคลาภด้วยนะคะ

มีให้เลือกเยอะมากถ้าไปวัดนี้
หลากหลายวิธีในการกราบศักระบูชา

อีกที่หนึ่งนะที่เชียงใหม่ค่ะ
สารเจ้าแม่ตะเคียนทองนางกวัก
ที่วัดดอยแท่นพระผาหลวงอำเภอสันทราย
เขาร่ำลือกันไงว่าที่นี่ให้โชคให้ลาบแม่น
ชาวบ้านก็มาขอกันแบบไม่ขาดสาย
จุดทูปห้าดอกท่องคาถาบูชาแม่ตะเคียนสามจบ
จะไปรูปที่ท่อนตะเคียนหาตัวเลข
อันนี้แต่ละคนก็จะเห็นตามจินตนาการนะคะ

ปรากฏว่าพวงมาลัยดอกไม้ที่คล้องอยู่บนต้นตะเคียนแหวกออก
แล้วชาวบ้านบอกเลยนะบอกว่าโอ้โห
เห็นเป็นตัวเลขเหมือนกับเขียนด้วยมือ

ชาวบ้านเขาก็เลยฮือฮากันค่ะ
บางคนก็ไปถูรูปคลำ
ก็เลยไม่รู้อันนี้ชาวบ้านเขาบอกนะ
ไม่รู้ว่าตอนที่ชาวบ้านไปถูรูปคลำเนี่ย
แม่ตะเคียนจะจักรจี้หรือเปล่า
ก็เลยเปิดให้เห็นตัวเลขแบบจะ